พาคุณผู้ชมลงใต้ไปเที่ยวเกาะสมุยที่สุมราชธานีกันหน่อยนะครับ
ปีนี้ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวจีนเขาเปลี่ยนลงไปเที่ยวสมุยกันมากขึ้น
ไปทั้งแบบเป็นกลุ่มก็มีไปแบบเที่ยวเองก็มีครับ
ซึ่งทำให้โรงแรมต่างมีการปรับตัวเพื่อเตรียมพร้อม
รองรับเรื่องของนักท่องเที่ยวของกลุ่มจีนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ชายหาดสีขาวนวลมองเห็นวิวน้ำทะเลสีฟ้าใสสะอาดของเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ทำให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวของนักเดินทางจากทั่วโลก
นี้จะเป็น low season ของการท่องเที่ยว เพราะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝน แต่นักท่องเที่ยวจำนวนมากยังคงเดินทางมาใช้วันหยุดพักผ่อนที่นี่

ปีนี้เดินทางมาเที่ยวเกาะสมุยมากกว่าร้อยละห้าสิบของนักท่องเที่ยวทั้งหมด
มีทั้งมาเป็นกรุ๊ปทัวร์และแบบมาเที่ยวด้วยตัวเอง
ปีนี้ชาวจีนจะค่อนข้างเยอะนะคะ
แต่ว่าสำหรับของเราเนี่ยไม่ได้มาแค่เป็นกรุ๊ปทัวร์ของจีน
แต่ว่า นักท่องเที่ยวจีนจะค่อนข้างเปลี่ยนไป

เป็นอีกโรงแรมหนึ่งที่อยู่ติดชายหาด
ซึ่งปีนี้มีนักท่องเที่ยวชาวจีนมาจองห้องพักมากที่สุด
โรงแรมจึงมีการปรับตัวเพื่อรองรับความต้องการของนักท่องเที่ยวจีน
เช่นเพิ่มเมนูอาหารที่ชาวจีนชื่นชอบ

หรือการกำหนดเบอร์ห้องพักเป็นเลขมงคล
ตามความเชื่อของชาวจีน
โรงแรมตกแต่งในบรรยากาศสไตล์ไทยโมเดิร์น
ดึงดูดชาวต่างชาติที่หลงไหลในเอกลักษณ์ความเป็นไทย
แบ่งห้องพักเป็นฝั่งฮิวไซต์ติดถนน

ขนาดห้องมีตั้งแต่ห้องซูพิเรีย
และห้องฮานีมูลสำหรับคู่รักที่มาเที่ยวด้วยกัน

สามารถมาชื่นชมกับบรรยากาศยามเช้า
พร้อมชมวิวหาดเฉวงในมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา

ห้องพักของโรงแรมจะมีขนาดตั้งแต่ ห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร
ซึ่งขนาดค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับโรงแรมอื่น

ส่วนมากจึงมากันเป็นครอบครัว
และนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสมุยยัง
มักจองห้องพักในระยะเวลาตั้งแต่ สามถึงเจ็ด วันขึ้นไป โรงแรมจึงเกิดไอเดียจัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ทำร่วมกันในยามว่าง
เช่นเปิดซ้อนการเรียนพับผ้าเช็ดหน้า
แกะสลักผลไม้ลายไทยร้อยมาลัย
เรียนทำอาหารไทยไปจนถึงเรียนนวดแผนไทย
เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้วัฒนธรรมไทย
ให้แก่นักท่องเที่ยวต่างชาติ
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวจีน
ที่คาดว่าจะมาเพิ่มขึ้นในอนาคต
โรงแรมจึงวางแผนปรับปรุงตกแต่งบรรยากาศภายในห้อง
เช่นไฟและสีผนังให้ดูทันสมัยมากขึ้น
รวมถึงวางแผนเจาะช่องทางการขายผ่านทางออนไลน์
เพื่อให้เข้าถึงนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น